ว่ากันด้วยเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดให้หมดซะในช่วงเบรกนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับมีอีกคดีหนึ่งตำรวจจับผู้ต้องหาสองคน
ขณะที่ขนยาบ้ากว่า สอง ล้านเมตรนะสองล้านสองแสนเมตร
มูลค่าห้าร้อยล้านบาทนะครับ
แต่เขาซ่อนไว้ในรถบรรทุกพ่วงที่มีไซโลหรือว่าถังบรรจุสิ่งของขนาดใหญ่
โดยลงทุนไปซื้อรถพ่วงนี้มา สาม ล้านบาท เพื่อใช้ในการนี้โดยเฉพาะ
แสดงว่าเขาเล็งเห็นว่าเขาจะต้องได้กำไรเยอะกว่าสามล้าน

โดนจับได้นะฮะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะนะฮะ
ลงพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรแถลงข่าวการจับยาเสพติดครั้งใหญ่ที่สุดของภาคใต้เลยนะครับ
มีผู้ต้องหาสองคน คือนายธนิสรสอนกล้านะฮะอายุ สี่สิบแปด ปี แล้วก็นายยศวัฒน์วัชระทิติลดากรอายุ สามสิบสอง ปี
พร้อมของกลางนี้วางบนโต๊ะโต๊ะเดียวโต๊ะเล็กไม่พอเพราะว่ายาบ้าสองล้านสองแสนเม็ด
ขออภัยค่ะหนึ่งมัดนี่คือ สองพัน เมตร
ใช่นะครับก็รวมกันมัดอยู่ในกระเป๋าผ้าอย่างดีนะฮะยี่สิบสองใบซุกซ่อนอยู่ในถังนี่แหละถังบรรจุปูนผงเนี่ย
อันนี้เขาเรียกไซโลไงว่าถังบรรจุ นะครับก็ ร่วมมูลค่าสองล้านสองแสนเมตร
ถ้าเข้าสู่ตลาดนะห้าร้อยล้านบาทนะฮะแต่ท้ายที่สุดถูกจับกลุ่มนะฮะ
ยังไงก็ไปไม่รอดจะซ่อนแบบไหนจะซ่อนในถังปูนก็ไปไม่รอดนะครับ
ผู้ต้องหารับสาภาพนะครับว่ารถบรรทุกพ่วงคันดังกล่าวคันบรรทุกปูน
เป็นของนายธนิสรคนขับที่ซื้อมาในราคาเกือบ๓ล้านบาท
เอาไว้ใช้สำหรับลักลอบขนยาบ้าโดยเฉพาะ

และจะขนยาบ้าจากชายแดนภาคเหนือมาไว้แถวภาคกลางเท่านั้น
ซึ่งภาคใต้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครกล้ารับจ้างขน
เพิ่งจะรับจ้างขนเป็นครั้งที่สองลงใต้
เนื่องจากขาดคนไงขาดคนไม่มีคนส่ง
ไม่มีคนส่งยาก็เลยต้องไปเองนะครับ
โดยมีผู้ว่าจ้างให้บรรทุกยาบ้ามาจากชายแดนไทยพม่า

เพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

อีกหนึ่งที่นะฮะคือที่สุราชธานี
ที่สุราธานีนะคะเป็นการจับกลุ่มยาเสพติด

เป็นการจับกลุ่มนายเอกรัฐบุญมาก
นายวัฒนะสุกรีและนายสนทยาประดิษฐ์นิยม
ถูกจับพร้อมยาบ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร
เล็กมากเลยเมื่อเทียบกับคดีที่แล้ว

แต่ว่ามียาไอซ์ด้วยนะคะสองกรัม
ของกลางอื่นก็มีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง

ก่อนถูกจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคน
เขาคือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ขับผ่านหน้าค่ายทหารมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้า
ก่อนที่เขาจะกลับรถเข้าไปในค่ายเลยนะ

และพอเจ้าหน้าที่เขาเรียกตรวจเวลาเข้าค่าย

ขณะนั้นเองหนึ่งในสามผู้ต้องหา

แต่ว่าสารวัตรทหารควบคุมตัวไว้ได้
แล้วก็ตรวจค้นได้ของกลาง
ซึ่งก็พบทั้งในตัวแล้วก็ในรถจักรยานยนต์ นะครับ

เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเข้าตรวจ

เจ้าหน้าที่จึงได้เปิดประตูเข้าไปตรวจ
อีกห้องหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุด

ก็ไปพบหลักฐานสำคัญที่เขาโยนเข้าไปที่ห้องนั้นนะฮะ

ตกอยู่ในพื้นด้านหลังของห้องจำนวน๓ถุง

แต่นายปริชายังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ

น้อยจะเยอะแค่ไหนนะฮะ

ผิดกฎหมายแล้วก็มีผลกระทบต่อประชาชนนะ